จะพาขึ้นเชียงใหม่ไปดูปางช้าง
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าปางช้างก็ธรรมดาหรือเปล่า

แต่ว่าต้องบอกว่าที่นี่เป็นปางช้างแห่งแรกของโลก
ที่ไม่มีการล่ามโซ่ไม่มีการใช้ตะขอ
ไม่มีการนั่งหลังช้างเที่ยวเหมือนที่เราเคยเคยเห็นกัน
ที่นี่คือศูนย์บริบาลช้างแม่แตง
อยู่ในตำบลกึดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มีนางแสงเดือนชัยเลิศนักอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม
เป็นผู้ก่อตั้งมานานร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว

ศูนย์บริบาลช้างแม่แตงเนี่ยดูแลช้างเลี้ยงเก้าเชือก
ซึ่งเก้าเชือกนี้นะคุณเป็นช้างตาบอด
เป็นช้างหลังหักเป็นช้างงวงขาดเป็นช้างแก่ที่ถูกใช้งานมาอย่างหนัก
มันเลยเป็นศูนย์บริบาลช้าง จากนั้นต่อมาเรื่อยมาร่วม ยี่สิบ ปี ครับ
มีช้างให้ดูแลมากกว่าแปดสิบเชือกแล้วค่ะ
ซึ่งช้างทั้งหมดที่นี่คุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลยเขาอยู่อย่างอิสระมากเหมือนอยู่ในป่าไหม เนี่ย อืม
อยากจะเดินอยากจะเหินอยากจะเล่นน้ำอยากจะไปไหนได้เต็มที่

เออเขาเที่ยวเล่นกันได้ในพื้นที่กว่าสองร้อยไร่ริมแม่น้ำแม่แตงค่ะ

ใช่แล้วอย่างที่เห็นว่าไม่มีการใช้โซ่ไม่มีการใช้ตะขอและไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นนั่งหลังช้างด้วยนะคะ
คือเหมือนไปสวนสัตว์เปิดอะเอาง่ายคือเราเข้าไปอยู่ในธรรมชาติในโลกของเขา
นี่หน้าตาเขาดูมีความสุขนะแต่ละตัวดูสิ
นะอากาศน่าจะเย็น เออดูตาแบบดูตายิ้มดูอารมณ์ดีไปหมดเลย
เขาบอกว่าทุกวันเนี่ยจะมีนักอนุรักษ์ช้างและผู้รักช้างจากทั่วโลกมาชม
แล้วก็มาเป็นอาสาสมัครเลี้ยงช้างด้วยนะ
อาบน้ำช้างพี่ก๊อฟเคยอาบน้ำช้างไหม

สนุกมากอาบน้ำช้างสนุกกว่าขี่ช้างเยอะเลยเพราะว่าช้างเขาชอบเล่นน้ำอยู่แล้ว
เวลาเราเล่นกับเขาเขาก็จะเล่นกับเราเวลาเราอาบน้ำเนี่ยเขาจะมีแปลงเฉพาะสำหรับถูตัว
แล้วเขาก็จะชอบมากแล้วเขาก็จะเอาน้ำมาพ่นใส่เรา
น่ารักเหมือนได้เล่นเหมือนได้เล่นกับเพื่อนนะคะแบบนั้นเลย
ซึ่งนางแสงเดือนบอกว่าก็จะให้ความรักแล้วก็ดูแลคลุกคลีช้างทุกตัวในศูนย์อย่างใกล้ชิด
ด้วยความเมตตาจนช้างเนี่ยก็รักเธอทุกคนเหมือนกัน
เดินเข้าไปเล่นหยอกล้อกับช้างได้เลย
โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าช้างจะรู้สึกว่าเอ๊ะอึดอัดหรือเปล่าหรืออย่างไรไม่เป็นเพื่อนกันแล้ว
ซึ่งนักท่องเที่ยวเห็นเขาก็ประทับใจกันนะคะ
เคยมีคลิปคลิปหนึ่งนะเป็นการร้องเพลงไทยกล่อมลูกช้างจนนอนหลับด้วย
เธอก็โพสต์ในยูทูปผู้เข้าชมเนี่ยมากกว่าหลายล้านวิวเลย

จากช้างแล้วที่นี่ยังมีการอนุรักษ์ควายไทยฝูงใหญ่ด้วย
หรือจะเป็นหมาที่พลัดหลงกับเจ้าของช่วงน้ำท่วมใหญ่ภาคกลางปี สองพันห้าร้อย
มากกว่าหกร้อยตัวแมวอีกกว่าสองร้อยตัว
เรียกว่าไปที่นี่เนี่ยก็ได้ไปเจอช้างเจอ ควายเจอหมาเจอแมวได้เจอทุกตัวเลย เออครับ
ทุกตัวอยู่แบบอิสระมีความสุข
เคยถามควานช้างเหมือนกันนะว่าพี่ทำแบบนี้ช้างไม่เจ็บเหรอ
บอกเอ้ยช้างอะผิวหนังมันหนามันไม่เจ็บ ครับ
แต่เรา ก็ไม่รู้ ไงเราก็ไม่รู้ว่าเขาเจ็บหรือไม่เจ็บกันแน่แต่เราก็สงสารนะ เออ
คือพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราโดนบ้างมันก็คงจะเจ็บอะไรแบบนี้